เค้นสอบหนุ่มต่างชาติโยงฆ่าศพนะฮะ
หมกบ่อขยะแดเนียล
แดเนียลเป็นคนสเปน ไปห้องพักปรากฏว่า ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าตู้เย็นซิงค์ล้างจานท่อน้ำทิ้ง
มีคราบเลือดมีคราบไขมันและมีเส้นขนด้วย

ตำรวจภูทรภาคแปดจับแดเนียลคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะ
นะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะครับเป็นคนสเปน
คือแดเนียลเนี่ยเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับไปซื้อถุงขยะขนาดใหญ่
ถุงมือยางฟองน้ำฝอยขัดสเตนเลสน้ำยาล้างทำความสะอาด
แล้วก็มีดยาวแปดนิ้วนะที่ร้านสะดวกซื้อเย็นหนึ่งสิงหาคม
จากนั้นคืนวันที่สี่สิงหาคมแดเนียลไปแจ้งความว่า
เพื่อนผมหายครับเนี่ยฮะตอนไปแจ้งความเพื่อนผมหายเอ็ดวินหาย
วินไหนอะเอ็ดวินอาริต้าอายุสี่สิบสี่ปีเพื่อนเขาคนนี้เป็นศัลยแพทย์นะครับ
ด้านตกแต่งความงามสัญชาติโคลอมเบียหายตัวไปเพื่อนผมหายครับ
แล้วก็อ้างว่าช่วงบ่ายสามวันที่สองสิงหาคมเขาไปรับเอ็ดวินที่ท่าเรือ
จากนั้นก็ไปกินข้าวกันกินข้าวกันไปเที่ยวต่อแถวหาดริ้นนะครับ
ใกล้กับโรงแรมที่เปิดไว้แล้วนี่แหละนี่แหละตอนนี้แหละหายตัวไปเขาอ้างแบบนั้น
อยู่ใกล้หาดสลัดบนเกาะพงันนั่นแหละหนึ่งสิงหาคม

อย่างที่เบิร์ตบอกตู้เย็นห้องน้ำซิงค์ล้างจาน
ถูกทำความสะอาดเอี่ยมเลยนะ
ที่ท่อน้ำทิ้งมีคราบเลือดมีเนื้อเยื่อมีคราบไขมันมีเส้นขน
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เบื้องต้นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุราชธานีพบว่าแดเนียลเนี่ย
ไม่ได้แจ้งเปลี่ยนสถานที่เข้าพักในราชอาณาจักรกับตม.

และที่เห็นพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมนะ
นี่แหละก็เลยขอเพิกถอนนี่คือหลักฐานที่เจอเจอเพิ่ม
เจอเพิ่มหลังจากที่เจอชิ้นส่วนอะไรนะช่วงเอวไปแล้ว

ตอนนี้เขาเพิกถอนการอยู่ในราชอาณาจักรไปแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติม
คือหลักฐานเชื่อมโยงมัดแน่นเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวแจ้งเขาหาฆ่าคนตายครับ
อีกสองชิ้นที่เพิ่มเติมก็คือตั้งแต่ใต้เข่าถึงข้อเท้าใช่ไหม
ตรงน่อง สอง ข้างอะนะคะ เออช่วงน่อง อืม